มาดูข่าวแปลกความเชื่อของเราดีกว่าวันนี้
ข่าวกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติกันก่อน ใช่ค่ะ
มอบของใช้ส่วนตัวให้กับผู้ต้องขังหญิงครับ

และก็มีรถเข็นขายน้ำด้วย
เป็นโครงการดีที่จะมอบให้ผู้ต้องขังหญิงนะคะ
นำไปประกอบอาชีพหลังจากที่พ้นโทษไปแล้วค่ะ

พร้อมด้วยนางนิพาสุวรรณจริต

มอบของใช้ส่วนตัวให้แก่ผู้ต้องขังหญิง
และเด็กอ่อนที่เป็นบุตรของผู้ต้องขังหญิง
จำนวน สิบเอ็ด รายภายในเรือนจำกลางจังหวัดระยอง
ตามโครงการน้ำพระไทยพระราชทานส่วนภูมิภาค
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา
และในโอกาสที่ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดระยอง

พร้อมกันนี้ค่ะได้มอบรถเข็นขายน้ำ
ผู้ต้องขังหญิงที่ได้รับการคัดเลือก
ตามโครงการผลิตผลคนดี
เพื่อที่จะส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิง
นำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้
รวมทั้งเลี้ยงครอบครัวได้หลังจากที่พ้นโทษค่ะ